ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ออกกำลังกายหรือยัง
แล้วเวลาออกกำลังกายคุณเปล่งเสียงแบบไหนคะเปล่งเสียงแบบ จริงเหรอ ออกอากาศไม่ได้นะ ได้เหรอ เซ็นเซอร์นะ คือ
นะคะเพราะว่าคลิปออกกำลังกายมาอีกแล้วค่ะ คือกลับมาฮอตฮิตเป็นไวรัล
ในโลกโซเชียลอีกครั้งนะคะซึ่งหนุ่มแบงค์บอกว่า
พี่มันเป็นคลิปเก่าตั้งแต่นานมาแล้วค่ะ
ช่วงนี้ผมยุ่งมากยังไม่เวลาไปฟิตเน็ตเลยค่ะ

คิดถึงลีลาและท่วงท่าในการออกกำลังกายของตัวเอง
เพราะว่าเสียงมันดังมากนะคะเราก็ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนเลยค่ะ

พี่เอาจริงผมเขินนะเวลาดูคลิปแบบพวกนี้ค่ะ

คนตั้งกล้องแอบถ่ายระหว่างออกกำลังกายค่ะ
หลังจากนี้เวลาเข้าฟิตเน็ตนะคะจะสำรวมมากขึ้น
นิดนึงค่ะ จริงเป็นคลิปเก่าครับที่ที่เขาเอามารีรันกันอีกทีนึง
ซึ่งผมก็รู้สึกว่าคลิปอะไรอย่างนี้ก็ผลตอบรับดีเหมือนกัน

ผมจะพยายามแบบว่าสำรวมตัวเองเวลาอยู่ในฟิตเนส
แล้วกัน Okay. นะคะ ต้องสำรวมนะคะ เวลาเข้าฟิตเนสอย่าเสียงดัง

ส่วนเรื่องร้านกาแฟที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้น้องแม็กซ์บอกว่าไปได้ซีเลยพี่นะคะ

แล้วก็มีหนึ่งคอมเมนต์มีหลายคอมเมนต์เหมือนกัน

ที่ขอนแก่นนะคะก็มีบางคอมเมนต์บอกว่า
บอกว่าพี่อยากให้ไปลองดูก่อน